สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีมาถึงเรื่องของอาชีพที่ได้ชื่อว่าเป็นขาขึ้นในยุคโควิด สิบเก้า
คือพี่รายเดอร์แต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาแล้วครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่พี่พี่รายเดอร์เขาไปรวมตัวกัน
เขาบอกว่าเป็นพันคนได้นี่ฮะมากันเป็นกองทัพเลย
คือมายื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกช่วยพวกเขาหน่อย
ตอนนี้ถูก ลดค่ารอบ ที่วิ่งรับส่งอาหารเนี่ยเหลือ สิบเจ็ด บาท
มารวมตัวกันกว่า หนึ่งพัน คนที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เดินถือป้ายไม่รับออเดอร์ต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดบาท
ขณะเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพื่อส่งถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ช่วยเหลือ
หลังจากถูกนายจ้างนะครับปรับค่ารอบการวิ่งแล้วก็ค่าแรง
จากเดิมเนี่ยยี่สิบสาม บาทเหลือ สิบเจ็ด บาททำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับมารับหนังสือแล้วก็แจ้งว่า
จะนำเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเพื่อดำเนินการต่อไป
ขณะที่ตัวแทนรายเดอร์ชี้แจงบอกว่า
การมายื่นหนังสือครั้งนี้เป็นเพราะสมาชิกที่มีอยู่ในจังหวัด
รวมกว่าหนึ่งหมื่นคนนะได้รับความเดือดร้อน
จากการที่บริษัทปรับลดค่าขนส่งจากเดิม ยี่สิบเจ็ด บาท
เหลือ ยี่สิบเอ็ด บาทก่อนครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ลดอีก
ลดอีกคราวนี้เหลือสิบเจ็ดบาทเท่านั้น
เขาบอกว่าโอ้โหรถแบบนี้มันกระทบต่อชีวิตประจำวันของเขา
ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายไม่คุ้มค่าน้ำมันไม่พอต่อการดำรงชีพนะครับ
ก็เลยเรียกร้องให้พิจารณาเรื่องการวัดระยะทาง
และการจ่ายเงินค่าตอบแทนตามระยะทาง
ตั้งแต่ทำงานมาลดลดลดลงมาเรื่อยเลยค่ะ
ถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้ ทำไมไม่ไม่หาทางออกร่วมกัน
คือรายเดอร์อยู่ได้บริษัทอยู่ได้ร้านค้าอยู่ได้คือช่วยกันที่
ผ่านมาเราเคยโดนเรื่องมาครั้งหนึ่งแล้ว เราก็ยังไม่เคย
ย้ายค่ายไม่คิดที่จะย้ายเพราะเรารักฟู้ดแพนด้า คุณทำให้ไรเดอร์เสีย
ผลประโยชน์ครั้งนั้นน่ะ ถือว่ารุนแรงแล้วนะคะ ยังไม่พอ
มาครั้งนี้มาลดค่ารอบเราลงอีกพวกเราทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ นอกจากการเข้ายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจาก
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะครับทางกลุ่มก็เรียกร้อง
ไปยื่นให้กับบริษัทต้นสังกัดที่กรุงเทพมหานครด้วย
เพื่อให้ดำเนินการตามข้อเรียกร้องดังกล่าวอีกทางหนึ่ง
อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังการยื่นหนังสือ

เขาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับกลุ่มรายเดอร์เนี่ย
เขาถอดชุดยูนิฟอร์มออกทันทีเลยฮะ
แล้วบางส่วนก็แจ้งว่าจะขอหยุดการรับส่งอาหารเป็นการชั่วคราว
จนกว่าจะได้ค่ารอบการวิ่งรับส่งแบบเดิมกลับคืนมาครับ